ดูเรื่องนี้ค่ะเอามาเตือนใจและเตือนภัยสำหรับหนุ่ม
แล้วก็คุณทัศนัย เรื่องของสาวที่ไปหลอกให้คุณรัก ยังไงครับ
ให้คุณหลงแล้วหลอกบอกว่าพาไปออกรถมอเตอร์ไซค์กันสิ
ใช้ด้วยกันได้นะปรากฏไปเลยทั้งรถทั้งคนค่ะ
แล้วงานนี้โอ้โหคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูว่าตำรวจตามสืบเก่ง
พอตามไปจะไปเจอปุ๊บเดี๋ยวดูว่าเขาไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนด้วยค่ะ

คลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ ถ่ายเลยถ่ายเลย
ค่อยๆคุยกัน ไปเราเราออกไปก่อน เรา
อย่าเข้ามา พี่ตาใจเย็นก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเข้ามา

พี่ต้องรู้สำนึกตัวเอง มึงเอาไปพวกกูไม่ว่าแต่
คือเสียงผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งที่ด่าเธออยู่

ก็คือญาตินั่นแหละญาติฝั่งของผู้เสียหายคุณ

แต่สกิลการซ่อนตัวก็ค่อนข้างจะโอเค

พอมันใส่ในกระสอบใหญ่ก็ลงไปอยู่ได้

คนเราอะมันต้องมีจังหวะขยับ ถุงมันขยับมันก็ต้องมีเสียงเหมือนกันนะไอ้ถุงอย่างเงี้ย ครับ
ถุงนี้มันเสียงดังด้วยนะขยับนิดนึงปุ๊บ เออเออมันจะเสียงก๊อบแก๊บหน่อย
ปรากฏว่าก็รู้สิคะหนีไปรอดยังไงตำรวจรู้เนี่ยและญาติเนี่ยของผู้เสียหาย
เขาบอกนี่ไงนี่ไงอยู่ตรงนี้แน่เธอก็เลยต้องยอมโผล่หัวออกมานั่นแหละค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมาเจอญาติของตัวผู้เสียหายเขาก็เลยยืนโวยวายด่าทอเธอด้วยความแค้นนะคะ
เรื่องของเรื่องอย่างที่บอกค่ะคนที่บอกว่าโดนเนี่ยเป็นผู้เสียหายคือนายทวีนารีรบอายุสามสิบสองปี
คุณทวีเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยของปลวกแดงด้วยนะคะ
เจ้าตัวเนี่ยคือไปแจ้งความไว้ที่สพปลวกแดง
บอกว่าเขาไปคบหากับหญิงสาวรายนี้ชื่อนางสาวทิพวรรณผู้ก่อเหตุเนี่ยได้สักปีนึง
จากนั้นก็ไปชวนชวนเขาให้ไปออกรถมอเตอร์ไซค์
แล้วสุดท้ายปรากฏหายไปเลยทั้งคนทั้งรถค่ะ
ตำรวจก็เลยทราบว่าตัวผู้ก่อเหตุนางสาวทิพวรรณอยู่ที่ห้องเช่าแห่งนี้
ที่อำเภอบ่อวินจังหวัดชนบุรี
จากระยองนะเขาไปแจ้งความว่าระยองและปรากฏเธอหนีมาที่ชนบุรี
ก็เลยประสานตำรวจบ่อวินไปตรวจสอบ
อย่างที่เห็นค่ะแหม่เธอโผล่ออกมาจากถุงถุงนั้น
แต่เธอเนี่ยปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหานะ
หนูได้ทำจริงไหมลูก

เรื่องมันยาวเนอะแต่แต่ก็ได้ทำใช่ไหมครับ
ได้ทำไหม อะโอเค

ไม่ได้ทำใช่ไหมครับ อ่าโอเค
คือตัวเธอเองก็ยืนยันว่าเธอไม่ได้หลอก
แล้วเธอก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างที่อีกฝ่ายนึงกล่าวหาเธอ
ถ้าอย่างนั้นมันก็ต้องตรวจสอบกันนะคุณ

แต่เธอก็ยังพูดด้วยนะในคลิปเมื่อสักครู่ตอนต้นน่ะ
เถียงกันกับทางด้านฝ่ายของผู้เสียหายว่าก็ไปเอาหลักฐานมา
ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นแล้วคือยังไง
คันนี้ใช่ไหม เนาะอ๋อเนี่ยค่ะทีนี้แน่นอนแหละพอมันเป็นแบบนี้

ก็ต้องนำตัวเธอไปที่สพปลวกแดงเพราะว่าไปแจ้งความไว้ที่นั่น
ตำรวจเนี่ยก็ต้องไปตามหารถมอเตอร์ไซค์ที่หายไปอีก
ตัวเธอเองก็ยังไม่ยอมบอกว่ารถอยู่ที่ไหนด้วยซ้ำ
บอกแต่ว่ามีคนยืมไปอย่างที่ฉันบอกเมื่อสักครู่
ต้องแจ้งข้อหาไปก่อนร่วมกันยักยอกทรัพย์
แต่คุณตำรวจปล่อยเธอปล่อยตัวเธอไปชั่วคราวนะ

ทีนี้เนี่ยทางด้านของฝั่งผู้เสียหายเขาก็เหมือนกับเขาไม่ค่อยยอม

เพราะคุณก็ต้องไปตามมาจากไฟแนนซ์อีกไง